กัสตั้งใจเลยค่ะเบรกนี้
เรื่องร้อนของสังคมไทยคุณผู้ชม
สังคมตั้งคำถามดูก่อนท่านจุรินทร์
สังคมตื่นแล้วท่านตื่นแล้วหรือยัง
เหตุการณ์เช้าของอดีตรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
มาหกวันแล้วทำไมหัวหน้าพักยังไม่ออกมาแสดงท่าทีอะไรเลย

ออกมาแสดงปฏิกิริยากับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว
จุรินลาออกเส้นคดีเฉาปริน
ลั่นขอโทษเลือกคนผิด

ขอโทษสองยอมรับผิด

ซึ่งทั้งสองคณะไม่ใช่คณะรัฐมนตรี
อยากให้ดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนค่ะ รู้สึกเสียใจ อย่างสุดซึ้ง และต้องขอถือโอกาสนี้ กราบขอโทษต่อ ทุกสิ่ง ที่เกิดขึ้น ผม ดำรงตำแหน่ง เป็นประธานคณะกรรมการ สองชุด ใน
รัฐบาล คือคณะกรรมการ ส่งเสริมความเท่าเทียมระหว่างเพศ
คณะกรรมการยุทธศาสตร์และนโยบาย

ทั้งสองชุดนี้ต่อไป

สิ่งที่สังคมตั้งคำถาม

ออกมาแฉพฤติกรรมของคุณปรินพานิชพัก
แล้วก็เป็นรองนายกรัฐมนตรี

แต่คุณจุรินเมื่อวานนี้ก็พูดถึงกรณีนี้ด้วยนะคะ
บอกว่าจริงผมก็ให้สัมภาษณ์สื่อบางสำนักไปแล้วประมาณหนึ่ง
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยปฏิบัติราชการอยู่ที่ต่างจังหวัดด้วยนะคะ
ก็เลยไม่ได้มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ
เอาล่ะสิ่งที่คุณผู้ชมอยากเห็นได้เห็นแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
บางคนก็ถามว่าเอ๊ะสิ่งที่ออกมาแถลงเนี่ยสำนึกสำนึกที่จะรับผิดสำนึกที่จะรับชอบเนี่ย
คือเป็นเพราะว่ากระแสสังคมกดดันหรือเป็นเพราะคุณชวนหลีกภัยกดดันหรือเปล่า
เพราะว่าในลายกลุ่มของพักประชาธิปัตย์ก่อนหน้านี้ที่เดือดมีสองกลุ่มใช่ไหม
กลุ่มคณะกรรมการบริหารพักกับกลุ่มสสแล้วก็อดีตสสของพักประชาธิปัตย์
กลุ่มสองเนี่ยมีหนึ่งร้อยห้าสิบห้าคนมีคุณชวนอยู่ด้วยก็พูดถึงประเด็นนี้
แล้วคุณชวนนะพูดประโยคเดียวปรากฏว่าลายกลุ่มเงียบไปเลย
คุณชวนบอกว่าอย่ากลัวปัญหาเมื่อมีปัญหาอย่าหนีปัญหา
นี่หรือเปล่าเป็นที่มาที่คุณจุรินออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวแบบนี้
ใครไม่ได้ฟังสรุปใจความในการแถลงข่าวให้ฟังอีกรอบหนึ่งค่ะ
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็ในฐานะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ท่านบอกว่าขอแสดงความรับผิด ความรับชอบจากคดีอื้อเฉา
ของคุณปรินพานิชพักซึ่งเป็นอดีตรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ด้วยการประกาศลาออกจากสองคณะ
นั่นก็คือประธานคณะกรรมการส่งเสริมความเท่าเทียมระหว่างเพศ
และสองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์และนโยบายสตรีแห่งชาติ
แต่ไม่ขอลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพักประชาธิปัตย์
ท่านให้เหตุผลด้วยนะคะเพราะว่าต้องอยู่ต่อ

ไม่ใช่ว่าพอเกิดปัญหาแล้วแล้วก็ทิ้งปัญหาไว้ให้คนอื่นมาแก้ตามหลังนะคะ
ถ้าเกิดว่าทำแบบนี้ก็เท่ากับว่าเป็นการหนีปัญหานั่นเอง
นั่นคือไม่รับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
คุณผู้ชมไม่เป็นไรนะมาแล้วยังดีกว่ามาช้า

คุณจุรินยังบอกอีกว่าในหัวหน้าในฐานะหัวหน้าพักประชาธิปัตย์เนี่ย
รู้สึกเสียใจแล้วก็ขอโทษที่มีส่วนสำคัญในการ
นำคุณปรินพานิชพักเนี่ย
เข้ามาอยู่ในพักประชาธิปัตย์และเป็นรองหัวหน้าพักด้วย
คือคุณ จุรินทร์ก็ยอมรับเลยว่าเป็นจุดเด่น

คนพาคุณปรินเข้ามามารับตำแหน่งรองหัวหน้าพักซึ่ง
ก็มีคนบอกว่าเฮ้ยมันมีการทักทวงนะ

ใช่แล้วก็เอามาเป็นตำแหน่งสำคัญด้วย

ทีมเศรษฐกิจทันสมัยของพักเลยนะคะ

พักมีจุดยืนชัดเจนในการต่อต้านการคุกคามทางเพศ

และขอให้สาธารณชนสบายใจได้ว่า
พักจะไม่แทรกแซงกระบวนการยุติธรรมใด
โดยพักจะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบกรณีที่เกิดขึ้น
เพื่อป้องกันและเป็นบทเรียนในการคัดคนเข้าพัก
ถึงแม้ว่าคุณปรินจะประกาศลาออกจากการเป็นรองหัวหน้าพักประชาธิปัตย์
ลาออกจากการเป็นสมาชิกพักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนมีการถามด้วยนะคะว่าอาจจะทำให้ตำแหน่งหัวหน้าพักประชาธิปัตย์
แล้วก็ตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีพาณิชย์ของท่านสั่นคลอนหรือเปล่า
ท่านบอกว่าคือส่วนตัวแล้วยึดหลักเน้นหลักการปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด
ส่วนเก้าอี้จะสั่นคลอนหรือไม่หรือเป็นเกมการเมืองหรือไม่นั้น
ไม่ขอตอบไม่ขอให้ความเห็นกับคำถามนี้ค่ะ
เป็น จุดยืน ของพรรคที่ โอ้โห พรรค ประชาธิปัตย์นี่ตอนนี้สั่น คลอนจริงๆนะคือถ้า ย้อนไป ตั้งแต่เลือกตั้งใหญ่ปีหก สองเนี่ยนะใช่ อืม นี้ ครับค่ะ
ในกรทมเองใช้คำว่าศูนย์พัน ศูนย์พันเลย ศูนย์พัน
แล้วก็มันมีเรื่องของอเดียรองคุณหน้าภาคอีก
เก่าแก่ที่สุดด้วยนะก่อตั้งมาตั้งแต่ปีสองสี่แปดเก้า เจ็ดสิบ หกปีแล้วอะ อืมแล้วอย่าลืมว่าเรื่องแชทหลุดเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องคนอื่นในพรรคอีกคุณผู้ชม คนอื่นในพรรคว่าเฮ้ยมันมี อาจจะมีการคบชู้อะไรกันหรือเปล่า เอออันนี้ต้องรอตรวจสอบ ค่ะ อืมอ๋อ
กันนะเรื่องประชาธิปัตย์พักไว้ก่อน